ประสบกรณิกรชาวไทยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวตอนนี้ที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย
เตรียมที่จะทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ
โดยทางเมเจอร์ซีนิเพคนะคะแล้วก็ธนาคารออมสินค่ะ
เขาผุดโปรเจกต์ใหม่นะคะซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งสองร่วมมือกันถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ประกอบเพลงสรรเสริญพระบารมีชุดปฐมบทแห่งรัชกาลที่สิบ
เพื่อสารต่อความจงรักภักดีของคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
และเพื่อให้คนไทยทุกคนได้แสดงความจงรักภักดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยนำเสนอผ่านแนวคิดรูปที่มีทุกบ้านนะคะ
ซึ่งถ่ายทอดผ่านเสียงร้องของศิลปินคุณภาพอย่างกิจเดอะวอยซ์และฝ้ายยุคลฉัด
โดยมีทฤษฎีณพัทลุงวาทยากรชื่อดังเป็นผู้เรียบเรียบเรียงร้องดนตรีค่ะ

ก็เราคิดอย่างแรกคือว่าคำร้องต้องการจะสื่อว่าอะไรนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือว่าสิ่งที่เรารู้สึกเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ในฐานะประชาชนในฐานะประสงค์นิกรนะครับ
แล้วสิ่งนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดออกมาในตัวในตัวดนตรีในตัวอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งก็ได้น้ำเสียงของพี่กิจแล้วก็พี่ไฟล์มาถ่ายทอดนะครับ
แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าออกมาได้อย่างสมบูรณ์จริง
ไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะคะว่าเราจะได้มีโอกาสมาทำอะไรที่สูงสุดมากขนาดนี้
พอได้มีโอกาสได้รับเลือกว่าเราจะเป็นผู้ถ่ายทอดในเวอร์ชันนี้
เราก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากสูงสุดในชีวิตจริง
ทุกครั้งที่ได้อันเชิญเพลงสันเสริญบารมีนะครับผม
ร้องก็จะตื้นตันแล้วก็ทราบซึ้งทุกครั้ง
เรียกได้ว่าเป็นเริ่มศักราชใหม่ของพวกเราชาวไทยทุกคน
เพื่อที่เรียกว่าให้ในหลวงของเรานะครับผม
ได้ภาคภูมิใจกับพวกเราชาวไทยด้วยครับ